เมืองไทยยังคงเข้มข้นนะครับก่อนจะถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
ล่าสุดครับมิ้นและคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้วค่ะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปล่าสุดเนี่ยเปิดใจหลังโหวตนายก

เป็นคลิปที่มีการขอบคุณ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงที่โหวตให้เมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
และประกาศเปิดแคมเปญแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสว.
แล้วบอกด้วยนะครับว่าถ้าหากการต่อสู้ไปไม่ถึงฝั่งฝันเนี่ย
ถ้าหากก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
ก็พร้อมจะเปิดทางให้กับพรรคเพื่อไทยฮะ

มีเงื่อนไขหรือไม่ดูคลิปนี้ก่อนเลยครับ
หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว
เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาส
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ
ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสอง
คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรค
และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคน
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

นี่คือคลิปล่าสุดนะครับประมาณสักสี่ชั่วโมงที่แล้ว
หัวหน้าพักก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของก้าวไกลนะครับ
ลงคลิปนี้แล้วก็ยอมรับว่าถ้าหากพวกเราทำเต็มที่
ในสองสมรภูมินะฮะใช้คำว่าสองสมรภูมิ
เป็นที่ชัดเจนว่าพักก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริง
คือถ้าทำเต็มที่แล้วก็ยังไม่ได้อีกเนี่ย
พร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พักอันดับสอง
ก็คือพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
คุณผู้ชมครับมิ้นครับถอดความมาเป็นหน้าจอนี้สองสมรภูมิที่ว่า
เพื่อตั้งรัฐบาลของประชาชนครับ
สมรภูมิแรกก็คือการโหวตนายกนะครับ
สมรภูมิที่ สอง ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อตัดอำนาจสวถ้าหากว่าไล่เจาะกันทีละสมรภูมิ
สมรภูมิที่หนึ่งโหวตนายกจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคมได้มา สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
ไม่ได้มากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภา
ที่ประชุมของสภาบนและสภาสภาสูงและสภาล่างร่วมกัน
คือสวและสสเนี่ยนะฮะ
ดังนั้นจากนี้ไปก็คือต้องปฏิบัติภารกิจ
ชวนสวมายืนข้างประชาชนเพื่อจะได้เสียงเพิ่มขึ้น
เติมเสียงให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนด
ก่อนจะโหวตนายกรอบที่สองวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ถ้าหากโหวตในวันนั้นเกิดสามฉากทัดขึ้น
ผ่านคือสีเขียวซ้ายสุดจบฮะ
ก็นั่งเก้าอี้นายกถ้าได้รับการเสนอชื่อและได้รับการโหวตผ่าน
ขวาสุดสีแดงไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่ในสมรภูมิที่หนึ่งแล้ว
ก็อาจจะต้องเปิดทางให้กับทางพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สองนะครับ
ส่วนตรงกลางสีเหลืองคือไม่ผ่านแต่ ได้เสียงเพิ่มขึ้น แต่

โหวตต่อรอบสามลุ้นต่อไปครับจะวันไหนอย่างไรเดี๋ยวรอติดตาม
อันนี้คือสมรภูมิที่หนึ่ง ขยับไปดูสมรภูมิที่สองครับ
นั่นก็คือการแก้รัฐมนูลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อตัดอำนาจสว
เพราะว่าสวหลายคนก็บอกว่าเขาขอปิดสวิตช์ตัวเอง
ไม่ขอโหวตนายกใช่ไหมฮะ ก็เลยตัดสินใจงดออกเสียงกันไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
ดังนั้น สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เลยมีการยื่นแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
และนอกจากนี้ดูเส้นไล่ลงมาข้างล่างครับ
ในห่วงระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคมนั้น
อันนั้นก็จะเป็นภารกิจในการที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะขับเคลื่อน
การตัดอำนาจสวภายในสิ้นเดือนกรกฎาคม
ก็คาดว่าอาจจะมีการโหวตยกเลิกมาตรา
คือการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขกฎหมายยกเลิกกฎหมายนั้น
มันต้องใช้เวลาครับ ถ้าผ่านอ้าว อำนาจสวไม่มีละ ค่ะ
ไม่ต้องใช้สวในการร่วมโหวตก็โหวตนายกรอบสาม
แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็อาจจะเปิดทางเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลต่อไป
อันนี้คือสองสมรภูมิที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นได้มีการกล่าวถึง
และเราขยายความให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
คุณพิธานั้นยังกล่าวย้ำด้วยว่าผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคน
พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยผมทราบดีว่าสวหลายท่าน
ดังนั้น กว่าจะถึงวันนั้นทางก้าวไกลและทางของคุณพิธานั้นบอกว่า
เราไม่ยอมแพ้แน่นอนขอให้ทุกคนมาร่วมกันต่อสู้
เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียว
ไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้

ทั้ง ทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้
หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสวให้ยืนอยู่ข้างประชาชน
แต่กว่าจะถึงวันนั้น เราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
และขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด
ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียว
ไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริง
จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจ
เพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ

ทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ แต่ในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนคือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ทีนี้มันมีเงื่อนเวลาครับมิ้นและคุณ ผู้ชม ค่ะ
คุณพิธาก็บอกในคลิปนี้นะครับว่าแต่เวลาของเราเหลือไม่มาก
เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน
ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้

อีกไม่กี่ครั้งไฮไลท์ประโยคนี้ครับ
ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องร่วมสู้ในสองสมรภูมิ
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนได้สำเร็จ
เงื่อนเวลาที่บีบรัดลงมาและโอกาสที่เหลือน้อยลง
แต่ก็ยังมีความหวังฟังความมั่นใจเพิ่มเติมจากคุณพิธาครับ
แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ
เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป โดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน
ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้ง
ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิ
เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยเป็นที่มาที่คุณพิธานั้นขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจในสองสมรภูมินี้
โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออก
ย้ำขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ไฮไลท์ประโยคนี้ครับ
คุณพิธาบอกนะครับว่าในทุกวิถีทางและทุกวิธีการที่นึกออก
แต่ขอให้เป็นวิธีการสร้างสรรค์ ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน
หรือโหวตยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจ ให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ
อนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้ว
มาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวด้วยกัน
และปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณครับ
ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้
โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์
ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชน
หรือโหวตยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
ทีนี้พอหลังจากที่คลิปนี้ออกมาปุ๊บ กระแสข่าวก็ลอยมาเลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นกระแสข่าวจากเพื่อไทยว่ามีแนวโน้มว่า สิบเก้า กรกฎาคมนี้เนี่ย
คุณพิธาจะแพ้โหวตอย่างแน่นอนเขาบอกจะแพ้โหวตแน่
จัดตั้งรัฐบาลแทนหรือว่าเริ่มที่จะออกตัวแทนหรือเปล่า
ซึ่งเพื่อไทยเองก็มองอยู่ว่านะตอนนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเนี่ย
มีอยู่สองคนคือคุณแพทองทานชินวัฒน์คุณอุ้งอิ๊ง
คนที่สองคือคุณเศรษฐา จริงๆมีสามนะอาจารย์ชัยเกษมอีกคนหนึ่ง
แต่อาจารย์ชัยเกษมไม่สบาย สุขภาพอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลยหลักมาอยู่ที่สองคนนี้
ซึ่งเพื่อไทยบอกว่าคุณอุ้งเองเนี่ย

เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
ก็คือนายเศรษฐาทวีสินและเพื่อไทยก็พร้อมจะเสนอชื่อ
คุณเศรษฐาขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักแทนคุณพิธา
ขออภัยไม่ใช่ของพักของรัฐสภาแทนคุณพิธา
แต่ทีนี้เขาบอกว่าคุณเศรษฐาเองก็มีเงื่อนไขออกมาทันทีเลยว่า
ถ้าจะเสนอคุณเศรษฐาขึ้นเป็นนายก
ผมมีเงื่อนไขเดียวคือต้องนำพักก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาลด้วย
เพื่อลดกระแสจากด้อมส้มในอนาคต
นี่เป็นกระแสข่าวที่มามาเร็วและมาแรงมากนะ
ว่านี่คือกระแสข่าวที่เขาอ้างว่ามาจากภักดิ์เพื่อไทย
พอกระแสข่าวนี้ลอยมาปุ๊บคุณเศรษฐาทวิตทันทีเป็นคนที่อยู่ในโลกทวิตเตอร์
เป็นประจำอยู่แล้วสื่อสารทางทวิตเตอร์ก็บ่อยอยู่แล้ว
คุณเศรษฐาทวิตทันทีนะคะบอกว่าผมไม่ทราบเรื่องครับ
ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุป
กรุณาฟังแถลงการจากแปดพรรคร่วมดีกว่าครับ ขอบคุณครับ
เท่ากับว่ากระแสข่าวที่ว่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ
วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักเพื่อไทย
ก็เลยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
เรื่องที่ว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกแทนคุณพิธา
โดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
การตั้งรัฐบาลของพักอันดับหนึ่งต้องเป็นไปตามมติของประชาชน
ส่วนพักเพื่อไทยเรายึดถือเจตนารมณ์และหลักการประชาธิปไตยอยู่แล้ว
สนับสนุนพักก้าวไกลอย่างสุดกำลัง
และจะส่งให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจนสุดมือ

คุณเศรษฐาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่า
ว่าใครเป็นคนต้นคิดและให้ข่าวนี้

ส่วนการแถลงเปิดใจของคุณพิธาที่พูดไว้ช่วงหนึ่งบอกว่า
ถ้าพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้
แล้วก้าวไกลไม่มีโอกาสในการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้จริง
ก็พร้อมเปิดโอกาสให้พักอันดับสองก็คือเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
และพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
คุณเศรษฐามองว่าเป็นเรื่องที่คณะเจรจาทั้งแปดพักต้องหารือกัน
เพราะว่าสถานการณ์น่าจะเป็นตัวกำหนดมากกว่า
ส่วนผมที่ถูกมองเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย
ขอไม่แสดงความคิดเห็นอะไรนอกเหนือไปจากนี้ดีกว่า
เพราะว่าสถานการณ์น่าจะเป็นตัวกำหนดเนี่ยแหละครับ
ก็เลยทำให้ช่วงเวลาแบบนี้หลายคนก็จับจ้องไปที่การขยับของพรรคเพื่อไทย
จะพูดอะไรจะเคลื่อนไหวอะไรก็จะกลายเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดคนไปสังเกตปกติแล้วเวลาพรรคเพื่อไทยเขานั่งแถลงข่าวค่ะ
ก็เหมือนนั่งอยู่บนโต๊ะที่เราจัดรายการแบบนี้แหละใ ช่ไหมครับอ่าใช่
มีไมค์ตั้งแล้วก็จะมีฉากข้างหลัง
ปรากฏว่ามีคนไปสังเกตข้อความที่ฉากข้างหลัง บนพื้นสีแดงยังไงคะ
ทีมงานครับขึ้นภาพเต็มเลย
เดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชน
ทีป้ายเก่าคือด้านขวาครับมิ้นและคุณผู้ชม
ข้อความคือว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียง

ที่มอบความไว้วางใจให้พักเพื่อไทย

แต่ล่าสุดตาดีตาไวสังเกตเห็นข้อความถูกเปลี่ยนเป็นด้านซ้าย
เดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชน
เอ๊ะ นี่เป็นการส่งสัญญาณอะไรไกลๆหรือเปล่า
ว่าทางเพื่อไทยเองก็พร้อมแล้วนะ
ที่จะขยับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกล
ถ้าหากก้าวไกลไปต่อไม่ได้
นี่นะครับ คนก็สงสัยมีคำถามเยอะ

เป็นข้อความเหมือนกับข้อความที่เราเห็นกันล่าสุดนี้เลย
เดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชนไปก่อนหน้านี้แล้ว
เปลี่ยนมาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเปลี่ยนวันสองวันนี้นะครับ
ดังนั้นแสดงว่าเขาอาจจะวางข้อความ
ก่อนจะมีโหวตนายก สิบสาม กรกฎาคม
และก่อนจะไปโหวตต่อในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ซะด้วยซ้ำ

รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทางโทรศัพท์เลยบอกว่า
อันนี้เป็นภาพข้อความเก่าตอนนู้นนะ

เขาบอกว่าทางพักมีแผนจะเปลี่ยนนานแล้ว
แต่เพิ่งจะได้ของมาและเพิ่งจะติดตั้งเมื่อวาน

เดี๋ยวทีมงานลองวนภาพขึ้นมาให้ดูอีกก็ได้นะ

แล้วก็ยึดตามคำให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพัก

คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจนสุดความสามารถ
จอเหล่านี้ของเพิ่งมาลงก็เลยเพิ่งได้ติดตั้งเมื่อวาน ค่ะอา
แต่ข้อความนี้มีมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
นี่ก็เป็นคำชี้แจงล่าสุดของทางพรรคเพื่อไทย
นี่แหละฮะในสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ